คุณผู้ชมคะวันนี้กรกตกำหนดให้มีการเลือกตั้งใหม่
ในหกหน่วยเลือกตั้งห้าจังหวัดนะคะ
ซึ่งกรกตบอกว่าภาพรวมก็ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ถึงแม้ว่าผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งใหม่
น้อยกว่าการเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา
ทีนี้ก็ถามกรกตไปว่าแล้วแบบนี้จะมีการเลือกตั้งใหม่อีกไหม
กรกตบอกว่าก็เป็นไปได้ที่อาจจะมีการเลือกตั้งใหม่อีก
ถ้าหากว่าพบว่ามีการทุจริตในการเลือกตั้งเกิดขึ้น
เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยนะคะไปดูภาพรวมกันหน่อย
สำหรับการเลือกตั้งใหม่ในหกหน่วยเลือกตั้งห้าจังหวัดนะคะ
ประกอบไปด้วยจังหวัดลำปางเขตเลือกตั้งที่สี่ สองหน่วยค่ะ
คือหน่วยเลือกตั้งที่หกและหน่วยเลือกตั้งที่สาม
จังหวัดยะโสธรเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก
จังหวัดเพชรบูรณ์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งหน่วยเลือกตั้งที่สิบสอง
จังหวัดพิศนุโลกเขตเลือกตั้งที่สองหน่วยเลือกตั้งที่หก
และกรุงเทพมหานครเขตเลือกตั้งที่สิบสามหน่วยเลือกตั้งที่สามสิบ
ซึ่งพบว่าในเขตเลือกตั้งที่สามสิบสองแขวงหัวหมาก

มีคะแนน เก้าสิบหก เท่ากับคะแนนของนางสาวธิติพัฒน์โชติเดชาชัยนันท์
สมัครจากภักดิ์พลังประชารัฐที่ได้รับชัยชนะเป็นอันดับหนึ่งในครั้งก่อน
แต่ว่าผลการเลือกตั้งในระดับหน่วยเลือกตั้งนี้จะไม่ส่งผลต่อผลการแพ้ชนะในระดับเขตเลือกตั้งนะคะ
เลิศวิโรธโกวัฒนะกรรมการกรกตขอบคุณประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งใหม่
แล้วก็บอกว่าพอใจในภาพรวมค่ะถึงแม้ว่าผู้มาใช้สิทธิ์จะน้อยกว่าการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
ในวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็นปกติของการเลือกตั้งซ่อม
ก็ขอให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในหกหน่วยเลือกตั้งแต่ไม่ได้มาใช้สิทธิ
ต้องแจ้งเหตุการณ์ไม่ไปใช้สิทธิ์ด้วยนะคะจะได้ไม่ต้องถูกตัดสิทธิ์ ห้าประการ
ในเรื่องของกฎหมายเลือกตั้งต่างต่างส่วนหลังจากนี้จะมีการเลือกตั้งซ่อมเพิ่มเติมอีกหรือเปล่า
ก็มีความเป็นไปได้ค่ะถ้าพบว่ามีการกระทำความผิด
ในเรื่องของการเลือกตั้งที่ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมจากผู้ที่ชนะการเลือกตั้งอันดับหนึ่ง
ก็จะต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่ทันที
แต่กรกต พูดถึงกรณีที่กรกตยื่นสอบถามความเห็นสารรัฐธรรมนูญ
เรื่องของการคำนวณสอสอแบบบัญชีรายชื่อตามสูตรของทางด้านของรัฐธรรมนูญ
ว่ากรกตจะตัดสินใจยื่นต่อสารรัฐธรรมนูลก็คือเพื่อให้เกิดความมั่นใจ
ดังนั้นยืนยันว่าจะสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้ เก้า พฤษภาคมนี้แน่นอนค่ะ
สิ่งที่เราต้องทำไปถาม ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เพราะเป็นสิ่งที่ถูกเรียกร้อง
ก็เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ซึ่งเราเองก็ทำให้เกิดความมั่นใจมากขึ้น
ถ้าศาลได้กรุณาพิจารณาวินิจฉัยแต่ถ้าไม่วินิจฉัยอย่างไรเนี่ย
ในส่วนของกกตเองซึ่งเป็นผู้ตัดสินใจนะที่จะประกาศตามผลของการคำนวณเนี่ย
เราก็คงต้องดูอย่างรอบคอบก็คิดว่าถ้าศาล ศาลรัฐธรรมนูญ
ถ้าถ้าจะวินิจฉัยก็เป็นเรื่องที่ดีนะแต่ถ้าไม่วินิจฉัยเนี่ย
เราก็คงต้องพิจารณาไปตามสิ่งที่ที่เรามีอยู่แล้วก็เป็นสิ่งที่ ที่ ที่เป็นเจตนารมณ์นะครับ
ด้านในภูมิธรรมเวชยชัยเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ก็บอกว่าถ้าสารพิจารณาด้วยความเที่ยงตรงปัญหาประเทศก็จะได้รับการคลี่คลาย
แต่ถ้าหากสารรัฐธรรมนูลไม่สามารถพิจารณาได้ทันก่อนวันที่ เก้า พฤษภาคม
และกรกตดึงดันที่จะใช้วิธีการของทางด้านของกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
พรรคเพื่อไทยบอกว่าจะฟ้องร้องนะคะดำเนินคดีในข้อหาเจ้าหน้าที่รัฐ
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามมาตรา หนึ่งร้อยห้า
ซึ่งวันนี้พักเพื่อไทยก็จัดให้มีการประชุมใหญ่สามัญ
จัดพิธีรดน้ำขอพรเนื่องในวันสงคราน
บรรยากาศก็คึกคักค่ะมีแก่นำคนสำคัญ
มีอดีตสมาชิกพักไทยรักษาชาติมาเข้าร่วมด้วยนะคะ
ก็หวังว่าไม่ต้องเลือกตั้งใหม่แล้วนะฮะ
ประชาชนอยากรู้แล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไร